มาดูเรื่องของผู้ที่ช่อกงชาวบ้านหน่อยนะครับ
มีหลายคดีนายคนนี้นะฮะ
แล้วตอนเป็นพระเนี่ยยังไปช่อกงเขาอีกนะครับ
ล่าสุดสพวังขอนแดงที่อำเภอนาดีปราจีนบุรีเนี่ย
ควบคุมตัวได้ นี่ฮะ
คนนี้ชื่อพระก๊อตตอนที่เขาเป็นพระเนี่ยเขาชื่อพระก๊อต

แต่ตอนนี้ถูกจับศึกเรียบร้อยนะครับ

เคยก่อคดีไว้เยอะถ้าท่านยังจำได้เนี่ย
เคยมีคดีเกี่ยวกับดาราตลกที่ถูกหลอกลวงเรื่องของเงินด้วย
หลอกเข้ามาหลายคนนะ
สุดท้ายเนี่ยหนีคดีไปบวชนะไป
บวชอยู่ที่ที่พักสงฆ์บุพรามแก้วชัยยะวนาราม
ที่บ้านบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปลาจีนบุรี
นายสุชาติผู้เผือกอายุสี่สิบเอ็ดปีหรือว่าเสียน็อต

นี่นะฮะล่าสุดที่ก่อเหตุเอาไว้เนี่ย
คือไปสั่งซื้อเครื่องสังขพันธ์หลายครั้ง
มูลค่าเป็นเงินประมาณเจ็ดแสนเก้าหมื่นสามร้อยบาท
สั่งอุปกรณ์พวกการแสดงโขน
อ้างว่าจะเอามามอบให้กับโรงเรียน
สั่งเป็นเงิน หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท
สั่งออกแบบป้ายวัดสาลาต่างวิหารเจดี
ให้ออกแบบอะไรอีกหลายรายการ
ชาวโบ้งชาวบ้านร้านค้าร้านขายต่างในพื้นที่เนี่ย

เขาเอาของมาให้ทำของให้ต่างนานา
โอนเงินให้เขาแค่หมื่นเดียวนะฮะ
โอนให้หมื่นเดียวจากนั้นไม่จ่ายอะไรอีกเลย
ที่พักสงฆ์ตรงนี้เนี่ยที่พักสงฆ์บุพรามแก้วชายวนาราม
นาย สุชาติหรือว่าเสียน็อตนะ
ที่ตอนบวชเนี่ยเขาชื่อพระก๊อตเนี่ย

หลอกจัดงานวัดมีผู้เสียหายหลงเชื่อเนี่ย

ไปจับกลุ่มนะฮะแล้วก็พาไปศึกเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพราะว่าเป็นผู้ต้องหาคดีช่อกงอยู่แล้ว
แล้วตอนบวชนี่ยังมีพฤติกรรมไปช่อกงเขาอีก

เดี๋ยวดูช่วงที่ผู้เสียหายมาสอบถามเสียน็อตหน้าห้องขังหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ

ผู้เสียหายเขาต้องใช้คำพูดแบบนี้จริงค่ะ
เพราะเขาก็ทนไม่ไหวกับพฤติกรรมคนที่ก่อเหตุไง
คือก่อนจะมาบวชที่นี่เนี่ยเคยก่อเหตุอยู่แล้ว

พอมาบวชที่นี่เนี่ยไปหลอกลวงร้านต่าง
พอพอที่ที่พักสงฆ์มันเหมือนกับ
โอ้โหจะมีงานใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมจะมีตลอดเนี่ย
ชาวบ้านมาเห็นก็แบบโอ้สงสัยจัดงานจริง
ก็มาทำบงทำบุญอีกทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า

เป็นพฤติกรรมซ้ำซากคล้ายกับข่าวก่อนหน้านี้
ทำผิดแล้วทำผิดอีกอย่างนี้ค่ะ